ที่ เกิดขึ้นที่สมุทรสงครามนะครับ เป็นพื้นที่ทางข้ามทางรถไฟ ค่ะ
เห็นแล้วแบบ ทีแรกเห็นภาพคิดว่าไม่รอด
แต่เนี่ยรอดนะไม่มีใครเสียชีวิต
โชคดีนะแต่ว่าแบบนี้เนี่ยถือว่าทำผิดมหันเลยนะ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มอไซค์ เนี่ย มอไซค์จอดเบี่ยงมาแล้วเบี่ยงมาแล้ว

เนี่ย คือถ้าต้นคลิปเลยเนี่ย
มันจะนานกว่านี้แล้วจะเห็นว่ารถเนี่ยเขาจอดรอสัญญาณ
เพราะว่าสัญญาณแจ้งว่ารถไฟกำลังจะผ่านเนี่ย
เขาหยุดกันหมดแล้ว รถกระบะคันนี้นะความจริงหยุดอยู่นะ
แล้วอยู่ดีคิดยังไงไม่รู้แซงขวาออกมาจะข้ามทางรถไฟ
แล้วรถไฟพุ่งชนเต็มกลางคันเลย
แต่รถไฟยังดีที่ไม่เร็วมากครับ
เนี่ยฮะอืมแล้วเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่งไหมใช่
คือจักรยานยนต์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็พุ่งไปชนรถไฟนะ
แล้วเหยียบเบรกไม่ทัน หรือว่าทีแรกก็กะว่าจะขี่ผ่านเหมือนกัน เห็นไหม

แต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครถึงขั้นเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพทางข้ามทางรถไฟนะครับที่บริเวณหน้าวัดบ้านขอม
ในพื้นที่หมู่ห้าตะมนตโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
โมงเช้าที่ผ่านมานี่เองขบวนรถไฟที่ท่านเห็นคือรถไฟสายมหาชัยวงเวียนใหญ่
ขบวนที่สี่สามหนึ่งสี่ตามภาพแล้วครับรถเขาจอดรอกันหมดแล้วอืม
กระบะคันนี้ไม่รอนะฮะเป็นกระบะที่รับคนงานก่อสร้างมาสี่คนด้วยนะ ค่ะ
เราก็ไปถามคนขับรถกระบะนะครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่
คนขับรถกระบะชื่อนายสหรัฐหัดสกุล อาการยังตกใจแล้วฮะ
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเมื่อเช้าเขารับคนงานมาสี่คน
เขาบอกว่าบังเอิญเขาเห็นช่องว่ามันมีช่องอยู่มันน่าจะไปได้
ก็เลยหักรถออกขวามาจะข้ามทางรถไฟ
รถไฟมาพอดีเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ยินเสียง
ถ้าเห็นตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่าแบบคือรอ
เลยหักออกมา ออกมาก็ติดรถไฟพอดีเลย
ไม่ได้ยินเสียง แล้วจะไปไหนครับ ผมไปทำงานอยู่วัดสหกรณ์
จะไป ก่อสร้างใช่ป่ะ ครับ อ๋อแล้วก็มาประสบเหตุ แล้วมีคนเจ็บ
ไหม ไม่มี อ่าโชคดีจริงจริงนะตำรวจสพโฆขามบอกว่า
ขบวนรถไฟวิ่งมาจากสถานีวงเวียนใหญ่จะเข้าสถานีมหาชัยนะครับ
แล้วก็ประสบเหตุอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ก็ไปกู้รถยกรถออกจากพื้นที่
รางรถไฟทั้งหมดและเดินรถได้ตามปกตินะครับ
คดีนี้ก็แจ้งข้อหากับคนขับรถกระบะก็คือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายนะฮะ คือรอดตายมาเนี่ยไม่เท่าไหร่
ไม่รู้ว่ารถไฟเขาเสียหายยังไงบ้างเนี่ย ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องใช้หนี้เรื่องของการซ่อมรถไฟนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ
มันเสี่ยงอันตรายนอกจากตัวเองแล้วถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงกว่านี้
รถไฟตกลงตกรางขึ้นมามีผู้โดยสารบนรถไฟเขาเจ็บขึ้นมา
โอ้โหจะยิ่งเป็นเรื่องใหญ่นะคะ